คนข้างหลังคนข้างหลังเนี่ย อ่า

ยกมือโหวต

เห็นไหมสสแต่ละเขตของทางก้าว
ไปโพสต์กันเลยเข้าไปถามกันเลย แต่ก่อนจะพาไปดูโพสต์ไปดูไอติมหน่อยดีกว่าค่ะ พาไปกิน ไอติม ไม่ใช่ไอติมพริษพาไป กินมหาชัยไอศครีม อืมอะ ไอติมพริษอะนะ อ๋อ
กะทิสดนะแล้วท็อปปิ้งด้วยลอดช่องนะ
วันนี้ร้านแตกแน่เลยเพราะอะไร
เมื่อวานคุณพิธาเนี่ยไปที่สภาอ้าว
ก็สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวไง
ใช่ค่ะแต่มาให้กำลังใจเพื่อนสอสอ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยดีไหมเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงคุณพิธานะ
อะ เสียงมาเลยค่ะ พรุ่งนี้ร้านไอติมแตกแน่นอน ใช่ มาใช่เหรอ มาใช่สสเก็บผมนี่ กินลอดช่องนี่มีดูมีนัยยะอะไรไหมก่อนสาร มีมีนัยยะว่าชอบกินมาตั้งแต่เด็ก

เป็นบลูทูธให้กำลังใจแบบนี้
ส่วนประเด็นอื่นถามอีกไหม
เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังหลังเคารพทงชาติค่ะ
ไกลก้าวไกลจะโหวตให้กับนายกของฝั่งเพื่อไทยไหม
ก็ถามคุณพิธาเหมือนกันเมื่อวาน
คุณพิธาบอกว่าอันนี้ผมยกให้เป็นเอกสิทธิ์ของสสเลย
แปลว่าอะไรคืออันนี้แล้วแต่
แล้วแต่สอสอในพื้นที่ตัดสินใจว่าจะโหวต

ว่าทำไมเมื่อวานนี้สอสอแต่ละเขตแต่ละพื้นที่
เขาถึงไปโพสต์เหมือนกับถามคนในพื้นที่
หลังจากที่คุณพิธาได้คุยกับคุณอุ้งอิงใช่ไหม

นี่แหละค่ะแล้วก็แกนนำเพื่อไทยเองเนี่ยนะ
ไปคุยเพื่ออะไรชวนให้โหวตนายก
คุณพิทาบอกว่ายังไม่ได้ตัดสินใจ
โหวตหรือไม่โหวตคือแค่รับฟัง

รับฟังอย่างมีวุฒิภาวะ ใช่เออ

รองประธานคนที่หนึ่งหมออ๋องปฏิพัฒน์สันติพาดา

ถ้าเกิดว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านหมออ๋องต้องออกจากตำแหน่งใช่ไหมคุณพิธา
คุณพิธาบอกว่าอ้าวก็ถ้าเกิดว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
ไม่แน่นะก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้

แปลว่าอะไรอะ ลองฟังสิคะ

คิดว่ามีทางออกที่เหมาะสมอยู่ครับ

แต่ว่าเรื่องนี้เราทราบมาตลอด
แล้วก็ผมอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้
ไม่รู้ พี่ทิมค่ะในในส่วนของเพื่อไทยวันนี้เขาแถลง
ก็ดูมั่นใจว่าการโหวตนายกของเพื่อไทย
ครั้งเดียวม้วนเดียวจบเนี้ยค่ะ ครับก็
ก็เป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยครับ พรรคก้าวไกล

แล้วใครจะเป็นฝ่ายค้านทีนี้

ความได้ว่าก็ทั้งตลอดการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ย

วันหนึ่งก้าวไกลอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้ไง
วันหนึ่งวัน วันหนึ่ง อ่าไม่รู้วันไหน อ๋อวันหนึ่ง ซึ่งไม่รู้วันไหน
แต่ว่าวันที่จะโหวตนายกครั้งต่อไป

สวคนหนึ่งบอกจะโหวตให้เต็มคาราเบลเลย
ไม่ว่าแคนดิเดตนายกจะมาจากเพื่อไทยหรือว่าภูมิใจไทยครับ
คนแรกก่อนเลยคุณวัญชัยสอนสิริ

มีการเสนอชื่อคุณพิธาเพื่อเป็นนายก
เขาโหวตให้คุณพิ ธานะ โหวตเห็นชอบคุณพิธานะ อ่าใช่ ใช่ ใช่ ครับ ใช่
แล้วสววัญชัยก็บอกว่า
เตรียมไว้แล้วเตรียมตัวสำหรับการโหวตนายก
ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำไว้ละ
เมื่อหมดประเด็น มาตราหนึ่งร้อยสิบสองและพรรคก้าวไกลไป
เชื่อว่าสวส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกัน

ซึ่งรวบรวมเสียงส่วนใหญ่ได้เกินกึ่งหนึ่ง

ไม่ว่าชื่อนายกจะมาจากเพื่อไทยหรือภูมิใจไทย

และมีสวโหวตสนับสนุนเต็มคาราเบลแน่นอน
ที่ ไม่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองและไม่มีก้าวไกล
สวเนี่ย ได้คุยกันมากในหลายกลุ่มหลายฝ่าย
ค่อนข้างจะเห็นพ้องเป็นเสียงส่วนใหญ่

ก็จะโหวตให้กับใครก็ตามที่ได้รวมเสียงส่วนใหญ่ได้
ขณะนี้ถ้าเป็นเพื่อไทยภูมิใจไทย
และก็พรรคแกนนำนั้นรวมกันได้เสียงเกินฝ่ากึ่งหนึ่ง
เชื่อว่าสวเนี่ยจะโหวตให้
สววัญชัยผ่านไปมาที่สวเสรีสุวรรณภานนท์ครับ ครับ
กล่าวถึงวันที่คุณแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเนี่ย
ไปหารือกับแก่นำพรรคก้าวไกลที่ตึกไทยสมิตคุณผู้ชมฮะ
ที่บอกว่าไปขอขมาใช่ไหมไปขอให้มายกมือ
โหวตให้กับแคนดิเดตพรรคเพื่อไทย
สวเสรีมองว่าถ้าเพื่อไทยรวมเสียงก้าวไกลได้

ทั้งนี้สวเนี่ยไม่ขัดข้องนะแต่ถามกลับว่า
แล้วจะให้เหตุผลกับประชาชนอย่างไร
เพราะต้องมีความชัดเจนให้ประชาชนเขาเห็น
ดังนั้น การที่ คุณแพทองธารพาคนเพื่อไทย
ไปหารือกับพรรคก้าวไกลอาจจะไปหารืออะไรมากกว่านั้น
มีเป้าหมายมากกว่านั้นหรือเปล่านะครับ

คิดว่าพักก้าวไกลเขาจะโหวตนายกรัฐมนตรีให้พักเพื่อไทยไหมอ่า

ใช่คือคนก็จะเปรียบเทียบกันเอาเลิกกันไปแล้ว

แต่สวสมชายแสวงการบอกว่ารอดูละครโรงใหญ่

ละครโรงใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ
คุณสมชายบอกว่า เดี๋ยวเนี่ยก้าวไกลเนี่ย
จะยกมือให้เศรษฐานะ เพราะว่าเป็นดีลลับที่คุยกันที่ฮ่องกงอะ ค่ะ เอ้า นี่มีดีลลับ เหรอ
อันไหนบอกไม่มีดิวลับไง เออนั่นแหละนั่นแหละเขาบอกให้รอดู
คุณผู้ชมรอดูซิว่าก้าวไกลเขาจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอันนี้สมชายแสวงการนะ ละครโรงใหญ่เขาใช้คำว่าอะไรนะ ค่ะ ละครโรงใหญ่
นะเพื่อไทย การแสดงแล้วก็ก้าวไกลการละครหรือประมาณนี้ เออ เออ เขาโพสต์ไว้เขาโพสต์ไว้คุณผู้ชมลองดูว่าจะจริงหรือเปล่า อ๋อ นึก ออกแล้วนึกออกแล้ว ต้องรอดูหรือว่า